เย้ กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบจมหาสนุก
และช่วงนี้นะครับมาลุ้นเงินหมื่นกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ
โดยการใช้ประสาทสัมผัสและความรู้รอบตัวช่วงชิงเงินสนับสนุนอบจหนึ่ง
ช่วงขอต่อ
กติกาไม่ยากใช่ไหมครับน้องจอย
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ลิงค่ะกติกาง่ายมากๆเลยนะคะ

ตอบคำถามให้ถูกต้อง

ต้อง ต้องเรียกว่า กู ชาว นี่ อย่าเรียกว่าชาว บ้านดีกว่าเรียกว่าชาว เมืองดีกว่า
ต้องเรียกว่าเป็นกูรูจังหวัด ระยองค่ะ กูรูครับผม
ช่วยพี่ฮายในการตอบคำถาม สาม ข้อง่าย ๆเลย
คำถามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ
มีมูลค่าข้อละ สามพัน บาท อ่า

แต่ถ้าเกิดตอบคำถามถูกทั้งสามข้อ

เราไปทำความรู้จักกับกูรูชาวระยองทั้งสองท่านกันก่อนดีกว่าครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องทุเรียนใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ แข็งหรือนิ่มนี่รู้เลย

โดยที่ไม่ต้องเชิญอับดุลมาเลยรู้ด้วยเองเลย

คุณแม่สนิทกับทุเรียนขนาดนั้นเลยเหรอ?

เข้าแบงค์ไป เก้าสิบเก้า ไร่

ทำไมต้องเหลืออ๋อตรงนั้นปลูกบ้านอยู่

ปีหนึ่งปีหนึ่งขายทุเรียนกี่ตัน
ประมาณเป็นร้อยตันนะคะ
คือขายให้ขายให้ไปแบบว่าต่างประเทศต่างจังหวัดหรือขายไปไหน

เป็นทุเรียนทอด กรอบคือ ทอดทั้งเปลือกคือคนอื่นเอาเนื้อเราเอาเปลือกมาทอทอดกรอบ
โอ๊ย เอาแต่เนื้อค่ะไม่ใช่
ที่เที่ยวในจังหวัดรู้หมดไหม
ซอกไหน มุมไหน รู้หมด ซอก
ร้านขาย ขนมปังร้านหนึ่งอยู่ในจังหวัดระยองถนนเก่าเลิกไปยัง
ยังเขามีงานทุกวันที่หนึ่งไง
งานถนนยมจินดา
ร้านที่เย็บที่นอนเย็บมืออยู่ตรงซอยอะไร
ซอยหก ใกล้ๆ ซอยห้าโอ้ โหย
เลยซอยห้าไปนิดนึง เย็บมือนะ

ตรงถนนยมจินดาตรงกลางที่กบตายอยู่

มีดิ มีนกเกาะอยู่ทุกที่
ตรงที่กบตายแล้วมีนกอยู่สองตัว

เอาละวันนี้ได้รู้เรื่องได้รู้เรื่อง

เจอตัวจริงเสียงจริงของเมืองระยองเข้าแล้วล่ะครับ
งานนี้เนี่ยคุณฮายต้องคว้าเงินรางวัลสนับสนุนอบจไปได้อย่างแน่นอน
เอาเป็นว่าไปลุ้นกันดีกว่าครับ

เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของชอบของคุณฮายเขา
นั่นก็คือทุเรียนนั่นเอง
คลำไปทีละกล่องทีละกล่องมีอยู่สามกล่อง
กล่องไหนคือทุเรียนหมอน ทอง หมอน ทอง
จำความรู้สึกให้ดีนะครับทุเรียนหมอนทอง
ถ้าเห็นเนี่ยโอเคแต่ถ้าคลำเนี่ยไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ

แล้วอะไรที่เราคลำรู้เห็นไม่รู้

ถ้าเราจะทอดไข่เนี่ยหยิบไข่เรารู้

บอกเจ๊ โอเคพร้อมนะครับ
กล่องที่หนึ่งนะครับเชิญครับ ไป กล่องที่สองนะครับ
เชิญครับ ใช่กล่องไหนเดี๋ยว ลูกไหนเป็นหมอนทองใช่ไหม

ทุเรียนสามสายพันธุ์เข้าไป
ทำเอาคุณฮายถึงกับมึนไปเลย

ลองมาดูกันสิว่าแม่แม่กูรูทั้งสองเนี่ย
จะช่วยคุณฮายเขาได้หรือเปล่า

แต่ถ้ามั่นใจก็คืออันแรกเป็นหมอน
ถ้าหนามห่างมากเกินไปไม่น่าใช่

เหรอคะ หางใช่ไหมคะ อันที่หนึ่งไม่น่าใช่ค่ะ

รูปทรงใหญ่อันที่สองใหญ่กว่าลูกแรก

อันนี้จะเป็นกระดุม
เอาละครับ หมดเวลาครับ เชิญครับ
พี่เชื่อเขาแหละเพราะว่าเขากูรูอะ
พี่แค่แค่กินอย่างเดียวอะ

กล่องที่สองเป็นกล่องที่พี่ฮายบอกว่า

ถ้าผิดนะครับพี่ฮายจะออกจากวงการนี้ไป

พี่เล่นเกมนะ

กล่องที่ กล่องที่ ที่
ที่สอง เฮ้ย คุณแม่โดนัท ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องไปหนึ่งข้อแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
สุดยอดแจ๋วแหววจริงครับ
ทุเรียนในกล่องที่สองเนี่ยคือทุเรียนพันหมอนทอง
จุดสังเกตก็อยู่ที่น้ำและรูปทรงนี่แหละครับ
หมอนทองเนี่ยจะมีก้านใหญ่แข็งแรงก้นแหลมผลใหญ่หนามแหลมสูง
ระหว่างหนามใหญ่ก็จะมีหนามเล็กหนามน้อยแซมอยู่ครับ
ขณะที่ทุเรียนพันธนีเนี่ยจะมีก้านสั้นหนามห่างกัน
ผลก็จะมีลักษณะยาวและทุเรียนพันกระดุมนั้น
ผลและหนามจะมีขนาดเล็ก
แค่ขนาดผลก็ต่างจากพันธุ์อื่นแล้วล่ะครับ
ตอบเก่งถูกต้องแบบนี้รับไปเลย สามพันบา
ข้อที่สองนะครับน้องจอยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นคำถามเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของระยอง
อ่าตรงท่าเรือเกาะเสม็ด

จะมีรูปปั้นผีเสื้อสมุทร

ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สอง

คือผีเสื้อสมุทร ยื่นมือข้างซ้ายหรือขวาครับ
เอาละล่ะครับคุณฮายถนัดแต่เรื่องทุเรียนเนี่ย
พอมาเจอคำถามเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ย

ลองไปฟังเสียงกองเชียร์ชาวระยองฮิดูกันดีกว่าครับ
ว่าภาพ ไหนเนี่ยคือ ภาพที่ ถูก ต้องด้านหน้าเป็นหนึ่ง เต็มเลย แล้วด้าน หลังเป็นสอง

ตามสัญชาตญาณของคนนะนะเวลา ที่ อ่าฮะ

น่าจะเอามือซ้ายทาบอกแล้วก็มือขวาผายขึ้นข้างบน

สัญชาตญาณของคนแต่นี่เขาเป็นนางยักษ์นะแม่

เสียงสองเสียง หนึ่ง สอง หนึ่งหรือสอง

คร บ เอาละครับ สองสองั อ้าวหมายเลขสองหมายเลขสอง
ผีเสื้อสมุทรตามหาผัว

เก่งมาก

มือขวาเตรียมกระชากหัวมันลงมา

ภัยพี่ภั

รับไปอีก สามพันบาท

หากคุณผู้ชมเคยไปเที่ยวที่เกาะเสม็ด

ผีเสื้อสมุทรนี้ที่ท่าเรือใช่ไหมล่ะครับ

จะมีสักกี่คนเชียวนะ
ที่คอยสังเกตและจดจำว่า

ยื่นมือข้างไหนออกมา
เรียกได้ว่าขอคาระแวะ

คุณแม่กูรูทั้งสองท่านจริงครับ

ดูสิว่างานนี้เนี่ย

อบจระยองได้หรือไม่
เกมนี้นะคะต้องใช้ความสามารถ
ของพี่ฮายในการคลำ

ของที่อยู่ในถ้วย

ได้แต่ว่าถ้าไม่น่ากลัวสบายมากเลย

เกลียดที่สุดไอ้ประเภทมาปิดไล่จบปิด

ตอบผิดจนได้ครับคุณฮายแม่แม่เขาบอกก็ไม่เชื่อว่ามังคุดกวนมังคุดกวนเอ้า
ทายผิดแบบนี้เนี่ยต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าอยากได้เงินไปช่วยอบจไหม
ข้อนี้ ผิด ข้อนี้ ผิดทำยังไงดีล่ะคะพี่ลิง
จะแก้ตัวโดยการที่จะเอาเงินไปให้อบจไหมจะ ทำหรือเท
ภารกิจทำหรือเทโดยเมื่อดารารับเชิญตอบคำถามผิดครับ
จะต้องเลือกว่าจะปฏิบัติภารกิจทำหรือว่าจะเท
โดยหากเลือกทำก็จะช่วยให้ชาวบ้านได้รับเงินรางวัลสนับสนุนจังหวัดที่ตอบผิดไปในข้อนั้น
โดยต้องทำตามโจทย์ที่กำหนดให้บนแผ่นป้าย
แต่หากเลือกเทก็ไม่ต้องทำภารกิจตามโจทย์บนแผ่นป้าย
แต่ชาวบ้านก็จะอดได้เงินรางวัลสนับสนุนจังหวัดไปด้วย
เอาล่ะสิภารกิจวัดใจดารารับเชิญแบบนี้เนี่ย
ไปดูกันดีกว่าว่าคุณฮายเขาเนี่ยจะเลือกทำหรือว่าจะเท

ทำ ท

มาที่ไหน ก็รู้ๆกันอยู่

มาเลย
เกมนี้คืออะไรพร้อมแล้ว

สำหรับโจทย์ในภารกิจทำหรือเทในคำถามข้อที่สามนี้ก็คือ

เรื่องกินกินแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะถนัดกันหรือเปล่านะ
เพราะของกินที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ทุเรียนนะจ๊ะคุณฮาย

เดี๋ยวให้คุณน้าทานเฉาก๊วย

ใครก่อน พี่ฮายก่อนเลย
นี่ แหมคุณฮายครับ
ช่างเป็นคนเสียสละเสียจริง
โดยการเลือกกินลูกสละแล้วปล่อยให้กูรูอีกสองคนเนี่ย
เขากินเฉาก๊วยกับกล้วยน้ำวาบดเละๆเหมือนอ้วกเด็กเฮ้ย

ทำกับแม่แม่กูรูได้นะเนี่ย

หมื่นบาท

พักสักครู่ครับ